วันแล้วนะครับสำหรับความพยายามในการที่จะค้นหาร่างของนักประดาน้ำ
แล้วก็ผู้ที่สูญหายรวมสองคนภายในเขื่อนรัชประพา
ตอนนี้ก็ยังคงดำเนินการกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
นั่นก็คือความลึกของน้ำภายในเขื่อนที่ลึกกว่า หกสิบ เมตร
และเหตุการณ์นี้นะครับก็อาจจะเป็นบทเรียนที่สำคัญของการช่วยเหลือในอนาคต
นักประดาน้ำจะต้องเตรียมพร้อมทั้งร่างกายแล้วก็อุปกรณ์
โดยเฉพาะเมื่อจะต้องเจอกับภาวะเสี่ยงอย่างเหตุการณ์ในครั้งนี้
เข้าสู่วันที่สามแล้วสำหรับภารกิจการค้นหาร่างของนายชยุทธทิพย์ชิด
นักประดาน้ำของมูลนิธิกุศลศรัทธาสุราษฎร์ธานี
ที่ลงไปปฏิบัติภารกิจค้นหาผู้สูญหาย
จากอุบัติเหตุเรือนักท่องเที่ยวชนกับเรือขนาดเล็กของชาวบ้าน
จนเป็นเหตุให้นายประจิตสายเสมาจมน้ำหายไป
ส่วนภรรยาที่นั่งมาด้วยปลอดภัย
การค้นหาบุคคลทั้งสองเป็นไปอย่างต่อเนื่อง
แม้ว่าการค้นหาจะเจอกับอุปสรรคด้วยความลึกของน้ำกว่า หกสิบ เมตร
นักประดาน้ำที่มีความเชี่ยวชาญด้านการดำน้ำลึก

แต่ก็ยังไร้วี่แววร่างของผู้สูญหาย
ขณะที่สภาพใต้น้ำแบ่งเป็นระดับชั้น
เมื่อดำไปถึงระดับ สามสิบ เมตร

ในระดับน้ำที่ ห้าสิบห้า เมตร

มีต้นไม้ล้มกิดขวางเป็นจำนวนมาก

เป็นสิ่งที่นักประดาน้ำทุกคนทราบดีว่าเสี่ยงและอันตราย
หากไม่มีการเตรียมความพร้อมของร่างกายและอุปกรณ์
เมื่อดำน้ำลงไปในระดับมากกว่า สามสิบ ฟุต
หากไม่มีการปรับเพื่อให้ร่างกายมีเวลาขับไนโตรเจนออกมา
ร่างกายจะเกิดฟองก๊าซในเส้นเลือดหรือสมอง
จนทำให้สลบไปในที่สุด
อีกหนึ่งสาเหตุคืออุณหภูมิของน้ำที่เย็นจนเกินไป
ร่างกายไม่สามารถปรับระดับได้ทัน
ทำให้เกิดภาวะช็อกปากเบี้ยวชาตามกล้ามเนื้อ
และหมดสติลงในที่สุด
เหตุการณ์นี้นับว่าเป็นความสูญเสียของทีมกู้ภัยทางน้ำ
มูลนิธิกุศลศรัทธาสุราชธานี
ผู้ที่มีหัวใจที่เสียสละพกความกล้าหารไว้เกินร้อย
เพื่อนำร่างที่ไร้วิญญาณของผู้สูญหาย
กลับคืนสู่ครอบครัวเป็นครั้งสุดท้าย
เศรษฐาโสริน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน